แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาลุ้นกันดีกว่านะคะว่า
เลขจะออกอะไรเราก็เลยมีข่าวแปลก
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ หลายที่เลยค่ะครับ
แต่เราไม่บอกเป็นเลขเราไม่ได้ใบ้หวยนะ
แต่มันเป็นเรื่องแปลกเป็นข่าวแปลกจริง
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะ

หัวหมูสามร้อยหัวเนี่ย
นับกันไม่หวาดไม่ไหวมาวางเรียงรายอยู่ลานด้านหน้านะคะ
หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดกลางบางค่ะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
แล้วก็มีคนนำสมหวัง
ไม่ใช่แห้วแล้วนะเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสมหวังนะ

ใช่สมหวังเก้ากิโลกรัมไปวางด้วยค่ะ
นี่คือของแก้บนที่คนนำไปถวายหลวงพ่อสมหวังนะคะ
เพราะว่าไปขอพรแล้วมักจะประสบความสำเร็จตามที่ขอ
พอขอแล้วได้แน่นอนก็ต้องแก้บน
นายประกายเพชรอาณาเขตพ่อค้าขายขนมหวาน
จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าเขานำหัวหมูมาร้อยหัว
มาแก้บนเพราะเคยไปขอพร
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องที่ดงที่ดินอะไรแบบนี้

นี่ค่ะก็เป็นหนึ่งที่ที่ความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง

เอาล่ะผมพาไปดูอีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมที่พยาว
ชาวบ้านทยอยไปขอโชคลาภจากกล้วยตานีที่ออกลูกกลางลำต้นแบบนี้
ปกติเขาจะออกด้านบนอยู่แล้วตามหัวปรีเนอะ
อันนี้เกาะออกกลางลำต้นภายในสวนของนางเพลเพียรธรรมพื้นที่ตำบลสรรป่าม่วงครับ
โดยกล้วยต้นนี้มีความแปลกคุณผู้ชมมีความแปลกนะฮะที่ปลีกล้วย
ลักษณะงอโค้งเข้าไปในรอยแยกกลางลำต้น
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนี้บอกว่าเนี่ยมีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่
ชาวบ้านบางคนก็นำแป้งไปโรยตามโคนต้นเพื่อมองหาเลขเด็ดไปคงไปขูดตามภาษา
แล้วก็นำไปเสี่ยงตามความเชื่อนะครับ

ชาวบ้านในหมู่บ้านบึงฉิมตำบลบึงเนียมอำเภอเมือง
ไปไหว้สักการะจอมปลวกรูปทรงคล้ายพญานาค

ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นพญานาคมาอยู่ในหมู่บ้าน
มาให้โชคลาภกับคนในหมู่บ้านนะคะ
จอมปลวกนี้สูงประมาณสักหนึ่งเมตรคุณผู้ชมค่ะ

ตั้งอยู่ใกล้กับหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านนะคะ

ไปขอโชคขอลาบก็ถูกรางวัลได้เงินก้อนใหญ่กันเยอะนะ ครับ
แล้วก็เขาก็ไปซื้อเลขเสี่ยงโชคตามความเชื่อค่ะ
แล้วก็ถูกกันเยอะเลยเนี่ยค่ะ
คือถ้าเกิดมองจริงก็มีส่วนคล้ายตรงช่วงด้านบน
คล้ายพญานาคใช่ไหมครับอืม
มาปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงบรายครับ

กันไปชมความแปลกของจอมปลวกครับ
ที่บริเวณใต้ถุนศาลเจ้าแม่กวนอิ่ม
ภายในวัดป่าหมักหนอของตำบลจันจ้านะครับ
ที่อำเภอแม่จันทร์ครับ
โดยจอมปลวกนี้เนี่ยรูปทรงคล้ายกับพญานาคเหมือนกัน
ค่ะ นะฮะก็มีชาวบ้านบางคนก็บอกว่ามันคล้ายกับปะการังเหมือนกันเนี่ย

แต่ชาวบ้านบางคนก็มองว่าบางทีก็มองไม่ออก

ชาวบ้านก็จำนวนมากแล้วครับเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็พยายามที่จะจินตนาการไปว่ามันเป็นตัวลงตัวเลขต่าง

เขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย

ด้านพระมหาชัยนันโชติปัญโยเจ้าอาวาสวัดป่าหมากหนอบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อมีคนมาดูจอมปลวกกันมาก
วัดก็ต้องนำลูกกรงไปกั้นเอาไว้ครับ
เพราะเกรงว่าจะเข้าไปมุดใต้ถุน
แล้วก็อาจทำลายจอมปลวกเหล่านี้พังเสียหายได้
แต่ละข่าวของเราไม่มีตัวเลขอะไรเลยนะคะ
เราบอกแค่สถานที่ให้ไปกันเอง
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย